ที่บุรีรำเขามีงานบวช งานบวชกันปั๊บก็วัยรุ่นก็ไปเต้นหน้ารถแห่ ครับ
สนุกสนานนะฮะสนุกสนานเสร็จปั๊บแต่ว่าคืองานบวชนี้
ตอนแรกไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านไปแจ้งบอกอ๋อ จัดแบบข้าวหม้อแกงหม้อง่ายๆนะ
แต่พอวันจริงมีรถแห่พอมีรถแห่มาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านพาฝ่ายปกครองมาเลยนะครับ
มาศบุรีรำครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาคือระหว่างที่รถแห่
สินรำอายุห้าสิบสามปีท่านเป็นผู้ช่วยผู้

ไปตีหัวพี่ธวัชชัยโกเรือนเป็นเพื่อนของนาคหัวแตกเลยครับหัวแตกเลยอ้างว่าอย่าก่อความวุ่นวายนะโอ้โหคราวนี้เพื่อนนาคไม่พอใจเด้
เพื่อนนาคไม่พอใจครับมีการโต้เถียงกันจากนั้นก็ลุกลามใหญ่โตโวยวายกันหนักขึ้น
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะฮะไม่รู้ท่านตัดสินใจยังไงท่านยิงปืนลงพื้นสามนัดเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง
เอาละมันยิ่งโอ้โหมันยิ่งขึ้นมันยิ่งขึ้นกลุ่มเพื่อนนาคไม่พอใจแล้วกรูกันเข้ามาเลย
เจ้าหน้าที่มาควบคุมความสงบนะฮะก็มากันตัวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านออกไป
เรื่องมันไม่จบอะสิเพราะว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านโอ้โหพี่ยังซัดอีกสามนัดนะฮะ
เปรี้ยงเปรี้ยงอีกคราวนี้นะครับไม่พอใจกันอีกรอบหนึ่ง
ต้องเอาตัวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านออกจากงานเรื่องถึงจะเบาลงซาลงครับ
พี่ธวัชชัยที่ถูกตีหัวเนี่ยนะฮะไปเย็บสิบเข็ม แล้วไปแจ้งความไว้แล้วที่สภ.ลำปลายมาศ
ขณะที่นางบัวศรีภูเงินเจ้าภาพงานบวชเล่าบอกว่าฉันเนี่ยนะฉันเนี่ยจัดงานบวชให้ลูกชายนะ
โอ้โหอยากจะได้บรรยากาศงานบุญก็จ้างรถแห่มาแสดงไม่คิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้
แล้วไอ้คนที่ก่อเหตุกลับไปทำไมเป็นเจ้าหน้าที่ซะเองล่ะตั้งแต่เกิดเหตุฉันยังไม่เคยเห็นหน้าเลยนะ
ฉันยังไม่เคยเห็นหน้าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนนี้เลยแล้วก็ไม่เคยได้ยินคำขอโทษเลย
เสียใจจริงงานบวชลูกฉันเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องแบบนี้
ส่วนนางนุชนาธิ์พันยุลาอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นใคร เป็นผู้ใหญ่บ้านครับ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไปสร้างเรื่องใช่ไหมก็ต้องไปถามผู้ใหญ่บ้าน
ทางขวานี่หัวหน้าเหรอ อ้าวผู้ใหญ่บ้านนี่อ่านะครับ
ปรากฏว่าอ๋อ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนั้นหรือคือผัวฉันเอง
ฉันเนี่ยตั้งฉันเนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยนะผู้ใหญ่นุชนา
สภาผัวเมียใช่ไหมคะ อ่าตั้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเป็น
เนี่ยที่เป็นผัวฉันเนี่ยเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ค่ะ
ก็มอบหมายให้ผัวหรือว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ไปรักษาความปลอดภัยไปดูแลความสงบซิ
คือเธอบอกว่าฉันเนี่ยก็จะเรียกผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาตักเตือนนะ
แต่ตั้งแต่วันงานจนถึงวันนี้ ยังไม่เห็นหน้าเลย นะฮะไม่รู้ไปไหน
ตอนแรกนะครับเจ้าภาพแจ้งมาบอกว่าจัดงานแบบเรียบง่าย
หม้อแกงหม้อไงแต่พอถึงวันจริงมีรถแห่
ก็เลยมอบหมายให้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ไม่ตรงปกนี่เอง
ไปดูแลความสงบแต่ว่าเธอก็ยอมรับนะว่า
แต่กลับไปก่อเรื่องซะเองเออนะครับ
แล้วฝ่ายปกครองว่ายังไงล่ะฝ่ายปกครองที่ดูแลผู้ใหญ่บ้านอีกทีบอกว่า
ฝ่ายปกครองอำเภอลำปลายมาศนะบอกว่างานนี้เนี่ย
ไม่ได้ขออนุญาตจากทางอำเภอด้วย
แล้วก็ยังไม่มีการแจ้งเหตุวุ่นวายเข้ามาแต่ไม่ต้องห่วง